ซักผ้ากระจายค่ะคือแบบไม่มี

ก็เลยบอกว่าซักผ้าเองตั้งสมัยเรียนแล้วค่ะ

ค่ะ ปีปีนี้ถือว่า
พรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็หลายตัวแล้วก็

ก็จริงๆมันเป็นความพยายามและความทะเยอทะยานของเรา
จริงมันเป็นทุกงานที่ปูได้รับเข้ามา

ในวันที่เรามีงานเยอะๆมันเป็นมันก็ภาคภูมิใจอะ ค่ะ อืม
ก็พยายามไปเรื่อยๆ ยังมีอีกไหมคะในปีนี้?

บางกอกเนรมิตจะ on air เร็วๆนี้แล้ว

เพราะตัดต่อสนุกค่ะบทประพันธ์ดี

ก็น่าจะชอบ ดูแล้วค่ะดูได้ เราได้ดูแล้ว

แล้วก็ตอนที่ปูยอมกลับมาเล่นช่องวัน

วันว่าปูต้องมีครูการแสดงประกบทุกฉาก

กลับบ้านมีสติแตกบ้างแบบโอ้ บทที่ยาก
ว่าเรื่องนี้จะได้เห็นฝีมือที่แบบ ก็อย่าง

ก็คนเราก็ต้องมีพัฒนาการบ้างเลยเนาะ
เออ เราคิดว่าเราจะพลิกพลิกความเป็นปูเลยไหมคะ
โหนางนางร้ายมากนอกจากคนมองว่าเราร้ายนะ

ปกติปูเล่นมาโดยตลอดปูไม่เคยเล่นเรื่องที่

หรือเรื่องที่ตัวละครมีความร้ายในแบบที่
ต้องใช้การเรียนรู้ตัวละครถึงเข้าใจถึงการกระทำเขา
แล้วบางครั้งเวลาเราเข้าใจลึกพอ
เมื่อก่อนเวลาปูเล่นการแสดงปูจะคิดว่า
ปัญหาของปูเป็นปัญหาของตัวละคร
แต่ตอนนี้พอเราเล่นจริงเราจะเข้าใจว่าตัวปัญหาของตัวละคร
เป็นปัญหาของเราแล้วทำยังไงให้เราสลัดออกได้เวลาเรากลับบ้าน

ใช่คือใช่โหดแบบโหด
เพราะเวลาแบบเขาเหวี่ยงหรือเขาโกรธหรือเขาร้ายอะ

กลับบ้านแล้วปูรู้สึกแบบเกร็งอะเครียด

ไม่คือเราไม่ได้กลับมาในรอบสามปี
แล้วไหนเราก็ทุ่มเทเวลาให้กับมัน
แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเราโตแล้วอะพี่

ตอนแรกเขาบอกไม่ต้องก็ได้นะมีผู้กำกับบอกว่าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เราจะเราถ้าเราอุทิศหนึ่งวันต่อกับต่อคิวมีหนึ่งวัน
ทุกวันต้องเป็นวันที่มีคุณค่าทุกวันต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ

คือแบบในเมื่อเราเรากลับมาเล่นเราก็ต้องให้คนดูดูแล้วแบบ
เอออะฉันก็เห็นความพยายามของนางนะ

แล้วไม่ต้องปังอะเห็นความพยายามของนางนะ

อย่างอย่างกระแสนะคะปูถ้าสมมติมัน on air ไปแล้ว
เข้ามามันต้องมีทั้งด้านบวกด้านลบเราพร้อม
พี่ปูอยู่ในจุดนี้กี่รอบแล้ว
เอาจริงตั้งแต่อายุสิบสามปูอยู่ในช่วงที่ต่ำที่สุด
แล้วอยู่ในช่วงที่อะกำลังจะสูง
ครบทุกรสชาติแล้วเลยบอกว่าย้ำอีกที

ว่า ปูค่อนข้าง

เรื่องนี้เพราะว่า

สำคัญ ภาพ

เห็น แอดนี้ก่อนที่

ปูจริงๆคือก่อนหน้านี้ปูไม่เคยรู้

หมายถึงว่าจริงๆพอการจะ ทำอะไรออกมา

ผ่านค่ะ

แต่ปูเป็นปูเป็น

นิยม เพราะมัน

เห็น อ๋อยังไม่

ปูหวงและปูห่วง

และปูก็จะทำหน้าที่ให้กับตัวแทนที่ดีที่สุด
เพราะตอนนี้ปูจะบอกว่า ตัวแทนได้ลงทุนกับสินค้าเรา
ดาราก็ควรจะมีหน้าที่ที่จะช่วยเขา push สินค้าก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ คะ ที่ ผ่านมาได้รับผลกระทบ product เราเรื่องความไม่น่าเชื่อถือทั้งหมดไปเราจะกู้มายังไง ปูว่าปูทาน
ริงอะปูใช้ปูใช้จรรยาบรรณในการขายของ ในปู
ว่าในเหตุการณ์ที่ผิดพลาดขึ้นมา อันนั้นปูว่าปูคงต้องคุมเข้มและคุมทุกคน
ปูจะได้พูดได้เต็มปากแต่ใจปูอะปูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำด้วยใจจริงอะ
ปูคนตรงอะพี่โซปูก็คงกู้มันได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
ขอถามแรงนิดนึง เพราะ มันมีคอมเมนต์หลาย ๆ อันจากประเด็นนี้ว่าเอาเลยเอาเลย
ปูไม่น่าลดเกรดลงมาขายสินค้าแบบลดความ
เลยเหมือนแบบเราสร้างแบรนด์ตัวเองมาดี กับคอมเมนต์อย่างนี้เรา ค่ะ
จริงใจปูอะสำหรับปูปูเคยเป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริมที่เกี่ยวกับรูปร่างมาก่อน
การที่มาทำธุรกิจมันก็ต้องหาอะไรที่หนึ่ง
และเกี่ยวกับศิริละปูยังพอว่างอยู่แล้วครั้งนี้ที่มันต่างกับการก่อตั้งธุรกิจเอง
ปูก็เลยมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ค่อนข้างง่ายในการทำธุรกิจ
แต่เราไม่ได้เป็นคนก่อตั้งธุรกิจ แต่เรากำลังเรียนรู้ทุกอย่างที่เราเรียนรู้ได้
เกี่ยวกับธุรกิจตรงนี้ สำหรับปูปูไม่ได้มองว่ามันเป็นการลดเกรดตัวเอง
เพราะว่าพี่ปูมาจากตรงไหนพี่จำวันที่ปูไม่มีงานได้ไหม
ปูจำวันนั้นได้และปูไม่มีวันลืม so คุณค่าของคนน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ภาพที่สร้างหรอก
มันอยู่ที่ใจและอยู่ที่การกระทำและปูเชื่อปูเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพ
ปูอาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาดตอนที่เด็กๆ สิ่งที่แบบยังเรียนรู้รู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอเราโตแล้วพี่หนูอาบน้ำร้อนมาก่อนภาพลักษณ์คือสิ่งที่แบบสร้างทุกวัน
แต่สร้างด้วยความจริงใจดีกว่า เราอย่าแบบทุกข์เลยว่ามันจะมีวันหนึ่งที่คนไม่ว่าเราอะพี่ จริงๆเออเท่าทีฉัน ฉันรู้จักกับนางไงฉันก็คุย มาไง เออ ก็เลยบอกว่า มองกล้องมองกล้องเออรู้จักกันนาน ไง
จริงๆสำหรับปูก็คือบอกว่า ดาราควรจะจำไว้อะว่าวันที่เราสูงอะก็ไม่ได้แปลว่าเป็นวันที่คนตำหนิเราไม่ได้
เราอยู่ใน position ของ มันอยู่ในสปอตไลท์อะพี่อาชีพเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยสังคม
ถ้าเราจะมาน้อยใจหรือโกรธของคำพูดของประชาชน ผู้บริโภคสินค้าเรา

เลยบอกว่าปูยอมรับกับทุกคำติชม แต่ปูจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ให้คนเห็นว่าคุณค่าของปูอะมันไม่ได้อยู่กับการขายของ
แต่มันอยู่กับตัวตนของปู คุณค่าของปูไม่ได้อยู่กับพรีเซนเตอร์
หรือชื่อเสียงกับปู แต่มันอยู่กับสิ่งที่ปูทำในทุกๆ
วันกับคนรอบข้างปูกับสังคมของปู

ปูเห็นค่อนข้างเยอะจะบอกว่าปูมีความคิดเห็นเรื่องเดียว
เกี่ยวกับวงการอาหารเสริมตอนนี้จริงปูดีใจนะคะ
ที่มีการตรวจสอบ ปูรู้สึกว่าตอนที่ปูเหยียบเข้ามา
ปูเขาปูก็ปูมองว่าเออเนี่ยเป็นธุรกิจที่เหมาะกับเรา
ซึ่งมันก็ไม่ผิดตรงนี้ยังไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ที่มันกลายเป็นเรื่องที่แย่เลยไม่อยากให้ตีมันเป็นเรื่องแย่
แต่ตอนนี้ที่เห็นข่าวออกมากับหลายๆสินค้า
ก็อยากจะให้ทุกคนพิจารณาตัวเอง
ว่า เราขายผู้บริโภคสุขภาพเขามีคุณค่าเท่ากับสุขภาพของเรา
เราควรจะคิดและไตร่ตรองเยอะๆก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยสอบสวน
แล้วก็อยากจะขอให้ ให้ไม่มีสินค้าที่ไม่มีออ ยอ
หรืออันตรายต่อสุขภาพผู้บริโภคอยู่ในตลาดแล้ว
เพราะว่าถ้าเป็นแม่ปูน้องปูหรือปูทานเอง
ปูก็คงรับไม่ได้เหมือนกันคำขอโทษก็คงไม่พอ
เลยบอกว่าการที่มีกฎหมายที่เข้มงวดในวงการอาหารเสริมตอนนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสม
ปูมีทีมกฎหมายแล้วก็ทีมการเงินที่ตรวจสอบบริษัทเขาโดยตลอด
และเข้าดูโดยตลอดและเข้าดูอย่างใกล้ชิด
สิ่งเดียวที่เขาสร้างความมั่นใจได้ก็คือ
ทีมกฎหมายปูกับทีมการเงินปูที่ชี้แจงปู
แต่ปูเชื่อแหละคุณก๊อฟเขาพูดกับปูและรับปากกับปู
ว่าเขามั่นใจมากในบริษัทของเขา
และปูปูเชื่อเขา
แล้วปูก็บอกว่าพี่อย่าทำให้หนูผิดหวัง

หนูพอหนูเข้าใจว่าเวลาคนโดนโจมตีเยอะเขาอาจจะขาดกำลังใจ

เราเราไม่คิดว่าเขาโกหกเราเลยใช่ไหม พี่

มตูมกับต้นหอมว่าไงบ้างปู

คนที่ร่วมงานกันเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นตั้งแต่ต้น
แต่เราก็พยายามเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน
เขาก็เรียนรู้นิสัยปูเป็นคนที่ค่อนข้างตรง

เขาอาจจะต้องปรับใช้ความเคยชินกับปูนิดนึง
แต่ปูมีเหตุผลนะคะที่ทำไมปูต้องเข้มงวดขนาดนี้
แมทธิวให้กำลังใจเป็นที่ปรึกษายังไงบ้าง

เขาก็ช่วยอะค่ะเขามีทีมเขามีทีมกฎหมายเข้ามาช่วยดูให้แล้วก็ทีมการเงิน
คือเขาเป็นคนที่ดูเป็นทีมของเขาแล้วเขาก็มีทีมการเงิน
แล้วก็มีทีมกฎหมายที่เป็นเพื่อนสนิทเขา
เข้ามาดูสัญญาปูทุกตัวรวมถึงสัญญาตัวนี้ด้วย

เขาช่วยให้กำลังใจปูแล้วเขาก็รู้แหละ
เวลาเกิดเรื่องแบบนี้เขารู้เลยว่าใจปูอยู่ที่ตรงไหน

มันคือศักดิ์ศรีของคนนะพี่เราสร้างมาด้วยตัวของเราเอง
เราไม่ยอมไม่ยอมให้อะไรมากระทบอยู่แล้ว
เขาก็เขาก็ทำได้ก็คือปลอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปู
ชอบ แม่เขาใช่ไหมเออแม่ มอเตอร์ไซค์
แม่เขาอีเมลบอกเฮ้ยให้นางนั่งมอไซค์เหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือจริงเขาใส่หมวกกันน็อกนะ

ก็เลยเราก็มีการถ่ายแป๊บนึง แต่ว่าเขาชอบเขาชอบวินมอไซค์ค่ะ
เขาบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยชอบ
ไปคือนั่งสุขุมวิทไปไหนตอนไหนเร็วมากเลยอะยู เออเขาชอบ
แล้วคุณแม่ว่ายังไงคะ มีอีเมลมายังไง?

เราก็อธิบายให้เขา อธิบายคุณแม่เขาชิลอยู่แล้วค่ะ
คุณแม่เขาก็ห่วงลูกชายแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับเขา
ปูก็มีตอนเป็นแฟนกันแรกอาหารไทยเขายังไม่ทานเลยพี่

แล้ววันนี้คือเขามาเมืองไทยแล้วนั่งวินมอไซค์

ปูหวังนะเอาจริงปูพูดตรงออกไหมว่าปูหวังมาก
และปูก็ ปูว่าเขาเองก็ชัดเจนว่าหวัง
ก็เลยบอกว่าขอให้เรามีจังหวะทำงานไปสักพักหนึ่งก่อน
แล้วก็รอถึงวันนั้นนะคะ ขอบ โอเคนะ

เหรอ กราบขอบพระคุณ ขอบคุณมากพี่ด้วย ไปไหนก่อน

ผู้ช่วยเหมือนกัน ผู้ช่วย พี่ตั้ม